ท่านผู้ชมครับเรื่องของธุรกิจเสริมความงามพรีมายา
ก็อย่างที่ทราบนะฮะมีคนไปร้องเรียนเรื่องของการโฆษณาเกินจริงหรือเปล่า

สุดท้ายตำรวจไซเบอร์เนี่ยขออนุมัติศาลออกหมายค้นหมายจับเจ้าของธุรกิจพรีมายา ก็คือคุณเมย์ นะฮะเมื่อวานนี้ไปพบตำรวจแล้ว ค่ะ ค่ะ

ก็คือมีแม่ข่ายก็คือทีมงานด้วยนะคะ แล้วต้นท

ย้อนไปดูจริงเนี่ยคนเริ่มจับตาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่หญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อนุ่มนิ่ม

เธอออกมาโพสต์คลิปพร้อมกับรถหรู

แล้วบอกถ้าไม่เจอพรีมายาสงสัยป่านนี้เป็นขอทานไปแล้ว

ลงทุนหกพันบาทในเวลาแค่สามเดือนคุณสามารถทำเงินได้ถึงสิบห้าล้าน

วันนี้ตำรวจได้ตัวแล้วนะครับแต่ย้อนไปดูคลิปในวันนั้นก่อนครับ
นี่แหละฮะวันนั้นเขานั่งคุยกันเขานั่งพูดกันจริงนะ
เหมือนปรับทุกข์กันเลยอะช่วยกันแก้ไขปัญหาชีวิตอย่างนั้นเลยค่ะ

ซึ่งเมื่อวานตำรวจไปค้นบ้านตอนเช้าไม่เจอ
แล้วตอนเย็นก็ไปมอบตัว ไปรับทราบข้อหาจากทางตำรวจแล้ว

คือทาง เมย์เนี่ยเจ้าของพรีมายาเขาบอกเขาไม่ได้หลอกลวงใครนะ
แล้วการที่มีการโพสต์คลิปว่า ลงทุน หกพัน แล้วก็ภายในสามเดือนเนี่ยในสามเดือนจะได้เงินถึงสิบห้าล้านบาทเนี่ย
นี่ไม่ได้เป็นการเชิญชวนนะไม่ได้เป็นการชักชวนไม่ได้เป็นการโฆษณาเกินจริง ที่เหลือขอไปต่อสู้
คดีในชั้นศาลแล้วก็นี่แหละที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันหนักสุดๆก็คือคลิปนี้ภาพนี้นะฮะนุ่มนิ่ม
เคยโพสต์เอาไว้ในชุดกางเกงขาสั้นเสื้อสีดำแต่ความจริงเป็นเสื้อมียี่ห้อดังนะ
บอกลงทุน หกพัน ได้ สิบห้า ล้านใน สาม เดือนนุ่มนิ่ม ทีมครีม ครีมหมีพรีมายา ค่ะ
ท่านผู้ชมครับดูภาพล่าสุดวันนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าล่าสุด นุ่มนิ่มที่ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา นะครับวันนี้ตำรวจได้ตัวแล้ว
นะครับ แล้วก็นำ ตัวมาที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้า หรือสอทหรือตำรวจไซเบอร์ ได้ตัวที่นู่นน่ะเธออยู่ภาคใต้ นะฮะนำตัวเข้ากรุงเทพมาแล้วคนนี้คือนุ่มนิ่มนะฮะ เสื้อขาวแมสดำนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คุมตัวได้หลายคนนะฮะนุ่มนิ่มคน นี้เหรอคะ นี่นุ่มนิ่ม ค่ะ ค่ะ ชื่อจริงก็คือนางสาวรัชนันเมืองประเทศนะครับเป็นแม่ข่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพรีมายาถูกคุมตัวมาพร้อมกับนางสาวปาลินทอง
นางสาวโชติกานาคโต นางสาวกันนิกาแพรลือ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ ทั้งสี่คนถูกจับได้ในพื้นที่ทางภาคใต้นะฮะบ้านอยู่ที่ใต้กัน คุมตัวมาถึงนี่ทุกคนก็ ดูสีหน้าไม่ได้มีความวิตกกังวลนะ คือเหมือนเดินมาด้วยท่า
เรากังวลอะไรไหม ไม่กังวลอะไรค่ะ เพราะสิ่งที่นิ่มทำไปก็แค่ทำธุรกิจเลี้ยงครอบครัวไม่มีการไม่มีเจตนาทุทุจริตหรือว่าหลอกลวงใคร เราได้ถึง สิบห้า ล้านจริงเหรอ ได้จริงค่ะ นี่นักข่าวถามว่าได้ถึง สิบห้า ล้านจริงเหรอ เธอบอกได้จริง อ่า ค่ะ
สิ่งที่ทำไปก็คือก็แค่หาเลี้ยงครอบครัวไม่ได้หลอกลวงใคร
นี่นะฮะหลังจากนั้นก็เข้าไปนี่ฮะ เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนตามกระบวนการ
โอ้โหวันนี้นี่มากันเยอะเลยนะฮะนักข่าวมาติดตามทำข่าวนี้ นี่ครับ
ขณะที่ตำรวจไซเบอร์นะครับ วันนี้ ได้ตัวมาดำเนินคดีเรียบร้อยนะฮะ
นุ่มนิ่มซึ่งจะว่าไปเนี่ยโอ้โหคนติดตามเธอในติ๊กต๊อกนี่
มากกว่าหนึ่งล้านคนนะ ในวงการธุรกิจพรีมายาเนี่ย
วันนี้ตำรวจได้ตัวมาสี่คนนะครับนำมาสอบสวนสำหรับนุ่มนิ่มนี่เป็นที่รู้จักนะครับ
หลังจากที่มีคลิปนี้แหละฮะอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
ไปซื้อรถ รถหรูเลยนะ คันนึงนี่หลายสิบล้านนะฮะ พอชอะค่ะ ค่ะ
แล้วก็โพสต์ข้อความบอกลงทุนทำธุรกิจด้วยเงิน หกพัน บาท
เพียงแค่สามเดือน ทำกำไรได้ถึงสิบห้าล้านบาท
เท่ากับว่าได้เดือนละห้าล้านนะคะย้ำว่านั่นคือกำไรด้วยนะ
กำไรสิบห้าล้านต้นทุนหกพัน คุณอรัชพร อืม ค่ะ
หลายคนบอกอยากจะไปทำบ้างจัง มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคนทั้งตกตะลึง
บางคนก็บอกโอ้โหอยากจะประสบความสำเร็จแบบนี้บ้างจัง
อยากมีชีวิตแบบนี้บ้าง อยากมีชีวิตแบบน้องนิ่ม
แต่บางคนก็ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัย
ธุรกิจอะไรมันสร้างเงินได้รวดเร็วขนาดนี้เลยเหรอ นั่นน่ะสิ
แล้วไม่ใช่แค่เรื่องซื้อรถนะฮะ นุ่มนิ่มเธอยังรีวิวบ้านพักของเธอ
เพราะก่อนหน้านี้เคยถูกตั้งข้อสังเกตบอกโอ้โห
ขายของได้กำไรมหาศาลขนาดนั้นน่ะ นี่นี่
ทำไมบ้านพักบ้านที่อยู่ไม่สอดคล้องเลย นี่ไง
นุ่มนิ่มเลยรีวิวนี่บ้านหลังใหม่เห็นไหม
เนี่ยคอมเมนต์บอกอยากให้ถ่ายรีวิวบ้านโอ้โหนี่
ก็เมื่อก่อนยังจนอยู่ไง แต่ตอนนี้ดูสิ
ทั้งข้างนอกข้างใน บ้านอยู่สุราชธานี
แล้วก็ มีโซฟาสวยๆไว้ใน ค่ะ
ส่วนการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจที่ได้มาสี่คนเนี่ยในในกลุ่มของทางนุ่มนิ่มเนี่ย

นี่ตำรวจนั่งกันประมาณห้าหกนายสอบนุ่มนิ่มนะเนี่ย

เน้นลงลึกถึงรูปแบบธุรกิจ

หรือว่าการออกแคมเปญเชิญชวนผู้คนของพรีมายา

เฮ้ยตกลงคุณคุณทำแบบไหนคุณถึงได้

สอบปากคำอยู่แปดชั่วโมงนะฮะวันนี้

ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยี

ให้การว่าเธอรับสินค้าจากพรีมายามาขาย
แล้วก็โพสต์ขายจริง
และยืนยันว่าเจ้าของพรีมายาก็คือพี่เมย์

ไม่ได้หลอกลวงประชาชนด้วย
ไอ้เรื่องเงินลงทุนหกพันบาท
แล้วขายสามเดือนได้ถึงสิบห้าล้านบาท

เขาบอกว่ามันไม่ใช่ของเธอคนเดียว
มันเป็นยอดขายรวมของลูกขายของเธอทั้งหมด
ซึ่งมีอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบคน
ไม่ใช่ตัวเธอคนเดียวหกพันแล้วได้สิบห้าล้านกลับมา
เราก็ลองคิดเล่นๆนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าสามเดือนได้สิบห้าล้านบาทที่นุ่มนิ่มเขาบอกนะ
แล้วบอกเป็นลูกข่ายของเธอทั้งทีมเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบคน
เท่ากับว่าเจ็ดร้อยห้าสิบคน
กำเงินมาสมัครลงทุนกับทางนิ่มเขาเนี่ย

ส่วนที่ว่าได้สิบห้าล้านเนี่ย
เท่ากับว่ามันต้องมีอีกสิบล้านห้าแสนใช่ไหม
ก็คือยอดขายของเจ็ดร้อยห้าสิบคนต้องขายของหรือจะไปอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
คนหนึ่งในสามเดือนก็คือต้องได้หมื่นสี่อะ เก้าสิบวันเท่ากับลูกข่ายเนี่ย อืม
ต้องทำเงินให้นุ่มนิ่มวันละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท มันถึงจะรวมสามเดือนได้สิบห้าล้าน
อันนี้นุ่มนิ่มเขาบอกนะอันนี้เราลองลองคำนวณดูเล่นนะฮะ
แต่ว่าในการคิดหรือว่ารูปแบบธุรกิจตำรวจบอกวันนี้เขาสอบปากคำอย่างละเอียดแล้ว
ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงคดีนี้เบื้องต้นตำรวจบอกว่ามีผู้ต้องหา
เครือข่ายของพรีมายาทั้งหมด สิบเอ็ด รายนะครับที่ถูกดำเนินคดีฐานความผิด
ทุจริตหรือหลอกลวงด้วยการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีกลุ่มผู้เสียหายจากการสูญเสียเงินหรือว่าถูกหลอกต่าง
มาแจ้งความร้องทุกข์นะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ย
นำข้อมูลไปร้องเรียนกับทางตำรวจไซเบอร์เขาเขาก็เลยสืบสวนขยายผล
แต่หลังจากนี้ตำรวจจะไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของทางพรีมายาทั้งหมดเพิ่มเติม
เพราะในมุมหนึ่งของทางของของคุณเมย์เนี่ยเจ้าของพรีมายาเนี่ย
เธอก็โพสต์ หรือว่า ได้มีการเปิดเผยคลิปต่างเรื่องของเงินสด ที่อยู่ในบ้านในตู้เซฟ ค่ะ
หรือการเดินทางท่องเที่ยวที่พักต่างนานารถยนต์ต่าง
ไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างจะหรูหรา แต่ผลประกอบการธุรกิจที่ออกมาที่แจ้ง
ตั้งแต่ปีหกศูนย์ใช่ไหม มาถึงปีหกสี่เนี่ย
คือกำไรที่ได้มาในแต่ละปี แรกเนี่ยหลักแสน
แต่ปีหลังสุดหกสี่คือแปดล้าน ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องไปตอบคำถามให้ได้ว่ามันสอดคล้องกับ ทรัพย์สินต่างที่มีเนี่ย
หรือไม่อย่างไร ตำรวจบอกว่าต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงิน อืม
ส่วนนี้คือคุณแซคนะฮะสามีของคุณเมย์ เจ้าของพรีมายา
เมื่อวานตำรวจไปบุคคลบ้านเนี่ยคนที่บ้านบอกเขาไปกัน
ตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วทั้งคู่เลยไม่รู้หายไปไหน
แต่ตอนเย็นเย็นคุณเมย์เนี่ยไปมอบตัวคนเดียว ใช่ค่ะ
คนก็เลยถามอ้าวแล้วคุณแซคอะตำรวจบอกสามีของคุณเมพรีมายา
ไม่ได้ถูกหมายจับด้วยนะฮะ ถามว่าทำไมถึงไม่ถูกหมายจับ
ไม่มีความผิดตำรวจบอกก็เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนโพสต์
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเนี่ย
คือเรื่องการโพสต์นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ
เป็นกฎหมายพรบคอม ลักษณะหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า
ซึ่งต้องไปชี้แจงให้ได้ว่าที่มาของระบบธุรกิจเนี่ยมันเป็นยังไง
สินที่มีอยู่ได้มายังไงหลังจากนี้ตำรวจบอกว่า
ก็คงจะต้องตรวจสอบสินค้าแบรนด์อื่นด้วยนะฮะ
ที่มีลักษณะการโพสต์เชิญชวนแบบนี้ว่าเข้าข่ายการหลอกลวงประชาชนหรือไม่
คือทีนี้พอพรีมายาเป็นกระแสข่าวขึ้นมาแบบนี้
ถามว่าในโลกออนไลน์ชาวเน็ตเนี่ยก็รู้จักชื่อคุณเมพรีมายาอยู่แล้ว
แง่ของเป็นผู้หญิงสวยอายุน้อยเป็นเจ้าของธุรกิจไลฟ์สไตล์หรูหรา
คนก็เลยเหมือนไล่ย้อนดูอะค่ะว่าเอ๊ะแล้วมีใครเคยทำธุรกิจเคยร่วมทุนหรือว่าไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับพรีมายาบ้าง
มาเกี่ยวกับพรีมายาด้วยเหรอ นี่ค่ะลองดูเลยค่ะ ซึ่งสาขานี้นะคะลงทุน
ใช่แล้วค่ะ พี่ใบเตยอาสยามนี่เองนะคะ
คลินิกสาขาที่สามของเมย์เนี่ยก็จะมีพี่ใบเตยอาสยามนะคะ ที่ร่วมธุรกิจด้วยค่ะ
ซึ่งสาขานี้นะคะ ลงทุนถึงหลักร้อยล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เป็นความตั้งใจของหุ้นส่วนทุกๆคนนะคะ
สาขาใหม่จะบอกว่ามี ห้า ชั้นเลยค่ะทุกคนก็ทำศัลยกรรมครบวงจรนะคะ
พี่ใบเตยตัวจริงน่ารักมากค่ะ เป็นคนรักสวยรักงามไม่ต่างไปจากเมย์เลย
เอาเป็นว่ารอติดตามนะคะ เปิดเดือนมีนานี้แล้วค่ะทุกคน
คนก็พูดถึงคลิปนี้เยอะมากว่าอ้าวนี่มันคุณใบเตยนี่นะ
คุณใบเตยสุธีวันนักร้องสาวลูกทุ่งคนดังอะ ทำไมมาถ่ายคลิปร่วมเปิดตัวทำธุรกิจ
คือคุณใบเตยแกมีธุรกิจเสริมความงามใช่ไหมคะเขาบอกว่าเอ๊ะสนิทกันเหรอ
มีการถ่ายคลิปร่วมเปิดตัวทำธุรกิจเสริมความงามมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
แล้วคุณเมพรีมายากับคุณใบเตยเนี่ยร่วมเฟรมกันอีกหลายครั้งด้วย
คนก็ตั้งคำถามกันขึ้นมาว่าเอ๊ะธุรกิจนี้คือหนึ่งเขาร่วมลงทุนกันใช่ไหม
เมพรีมายากับแซคแล้วก็ดีเจแมนกับใบเตยร่วมลงทุนกันหรือเปล่า
หรือว่าจ้างมาโปรโมท
ยๆหรือสองแล้วถ้าเกิดเขาร่วมลงทุนกันจริงมันช่วงไหน

มันช่วงไหนถ้าเกิดเป็นคาบเกี่ยวกันแล้วมันจะโยงใยกันไปอีกหรือเปล่า

เอาเป็นว่าคือทางคุณแมนกับคุณใบเตยจะเอาเงินจากไหนมาร่วมลงทุนถ้าลงทุนอะ

อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้คือข้อสังเกตที่ชาวเน็ตเขาไปย้อนดูคลิปแล้วเขาก็ตั้งคำถามกัน

ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยคุณเมพรีมายามีการยื่นขอประกันตัวชั่วคราวในวงเงินหนึ่งแสนบาทนะคะ
ก็ได้รับการประกันตัวออกมาแล้วนะคะ
บอกว่าขอบคุณทุกคนที่รักกันให้กำลังใจกัน
วันนี้เข้าใจความหมายของคำว่าอุปสรรคที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ

ใครจะมองยังไงไม่รู้แต่ปัญหาครั้งนี้ไม่ต้องใช้ใจมารักกันหรือพยายามเข้าใจกันก็ได้
สังเกตจากการกระทำและเจตนาได้ไม่ยากว่าที่ผ่านมาเธอบริสุทธิ์ใจ
เธอก็โพสต์ไว้ยาวเหมือนกันไปอ่านกันได้เลยนะคะ
ทีนี้ช่วงบ่ายคุณเมย์ก็โพสต์บอกว่าการนำเสนอเรื่องราวข่าวคราวของเธอเนี่ยมันเกินจริงไปมาก
เธอเชื่อเลยว่าน่าจะเป็นการตั้งใจทำลายชื่อเสียง
เธอบอกว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แล้วกันเพราะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะ
เมื่อวานนี้เขาบอกว่ากระแสจับกลุ่มเมพรีมายาเนี่ยขึ้นติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter เลยนะคะ
ชาวโซเชียลเขาก็ไปสืบค้นแล้วกันเนอะแต่ถ้าใช้ภาษาชาวเน็ตคือไปขุด ครับ
ไปขุดดูไลฟ์สไตล์ไปดูความร่ำรวยความหรูหราในการใช้ชีวิตของคุณเมย์กับคุณแซคสามีภรรยา
เมื่อกี้ที่พี่อุ๋ยบอกคือเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินของทางคุณเมพรีมายาด้วย
เดี๋ยวก็กระจ่างเองแหละว่าโอเคเรื่องรายรับรายจ่ายกำไรทุกอย่างมันสอดคล้องกันไหม

ว่ารายได้กับของผลประกอบการเนี่ยกับทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ย
มันสอดคล้องกันหรือไม่หรือเสียภาษีถูกต้องเรียบร้อยหรือไม่อย่างไร